ตลอดตลาด
มาจ้าต้อนรับเข้าสู่ช่วงตลอดตลาดในวันนี้นะคะ
ได้เวลามาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดของเรากันแล้ว
ไปดูกันที่ราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนนะคะ
ราคาเนื้อสัตว์วันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ตามไปเลยจ้า
เริ่มกันที่หมูเนื้อแดงนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เนื้อแดงวัว สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม และ
ศูนย์ สี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อฟอง
ราคาเนื้อสัตว์มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะคุณผู้ชมนะ
ต่อกันด้วยราคาของผักกันบ้างค่ะ
ผักกัดขาวกิโลกรัมละสามสิบบาท
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาท
ผักชีไทยกิโลกรัมละสามร้อยบาท
พริกจินดาแดงกิโลกรัมละห้าสิบบาทจ้า
ส่วนราคาสินค้าในวันพรุ่งนี้จะปรับเปลี่ยนไปยังไงหรือเปล่า
เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันในตลอดตลาดนะคะ